ไปลอยกันต่อแต่จะพาไปเกาะลอยชนบุรี
เออบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่เขาคัมแบ็คมาใบเตยสุธีวัน
ขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงคุณผู้ชมขาสร้างสีสันที่งานเป็นเวทีรถแห่นะ
แล้วก็บอกเลยว่าคนชาวบงชาวบ้านไปกันเพียบเลย
จะเป็นยังไงคึกคักแค่ไหนไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
สุดยอดมากๆเลยทีเดียว วันนี้ดีใจมากๆนะคะ มาเจอมาเจอกัน เนี่ย
ขนเพลงฮิตเพลงดังมาแน่นอก ก็ยกออก เออนะคะก็
เธอก็ยังคงแบบสดใสเต็มที่เหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้งานเมื่อคืนเขาจัดที่สวนสาธารณะเกาะลอยอำเภอศรีราชาชนบุรีค่ะ

ไฮไลท์ของงานเนี่ยบอกเลยว่าติดป้ายมาตั้งแต่
เหมือนแบบว่าเชิญพบกับลูกนิมิตแบบนั้นเลยนะ
ติดป้ายเป็นทางยาวแบบนี้เลยเออ
นี่แหละค่ะยิ่งใหญ่เลยเป็นป้ายคอนเสิร์ตของใบเตยอาสยามหรือว่าใบเตยสุธีวัน
มาพร้อมกับแดนเซอร์สาวแบบแซ่บจัดเต็มเลย
ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตแบบรถแห่นะคุณผู้ชม
ใบเตยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนักร้องเลยที่ได้มาร้องเพลงบนรถแห่แบบนี้ค่ะ
แฟนเพลงแฟนคลับก็มาร้องมาเต้นหน้ารถแห่กันเพียบเลยนะฮะ
ก็ถือว่าร้องเพลงไหนออกมาเอฟซีก็ร้องตามได้เหมือนเดิมคุณผู้ชม
สังเกตนะสีหน้าสีตาใบเตยค่อนข้างที่จะสดใสมากขึ้น
มาขึ้นเวทีในวันนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแหละเนาะ
ก็ยังสวมกำไรอีเอ็มที่ข้อเท้าตามที่สารกำหนดเอาไว้
บรรยากาศด้านหลังเวทีก็มีแฟนคลับมารอนะให้กำลังใจใบเตย
แล้วก็มายืนบกไม้บกมือทักทายตั้งแต่ใบเตยยังไม่ลงจากรถตู้นะ
เห็นบอกว่าบางคนมารอขอถ่ายรูปกับใบเตยด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของเขาเนาะ
งานคอนเสิร์ตหลากหลายที่นะเมื่อคืนนี้คึกคักกันเยอะเลย